มันจะมาพักพิงอาศัยในบ้านเรา

คลิปนี้หมาช่วยชีวิตไว้ได้

ระวังงูเห่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ อะ กดหัวกดหัว
โอ้

ระวัง

ระวังระวัง

โอเค
ท้ายที่สุดก็สยบงูเอาไว้ได้คุณ

กับอีกสองตัวรวมเป็นสามตัว

ทำให้เจ้าของบ้านรอดชีวิตมาได้

ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ก็ทางเจ้าของบ้านก็คือเจ๊หมวยคุณ
หมวยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะ
สุนัขพันทางสามตัวที่เธอเลี้ยงไว้
เห่าเสียงดังผิดปกติเลยห้อง
หมวยก็นึกว่ามันเห่าอะไรนักหนา
ก็เลยออกมาดูออกมาดูปรากฏว่าพบว่าพวกมันกำลังเห่า
แล้วก็ต่อสู้กับงูอยู่พยายามจะกัดงู
งูก็พยายามจะฉกหมานะฮะทีนี้เจ๊หมวยก็กลัวว่าน้องหมาทั้งสามตัว
จะถูกงูฉกต้องรีบแจ้งกู้ภัยและกู้ภัยก็มาจับได้นะครับ
หมวยบอกว่ารู้สึกตกใจมากเพราะที่บ้านมีหลานเล็กอยู่ด้วย
ก็ต้องนี่เลยโอ้โห ต้องขอบคุณน้องหมาทั้งสามตัวเลยนะ
หมวยบอกแบบนี้ที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ
ด้านกู้ภัยบอกว่าบริเวณตรงนี้มันเป็นย่านเศรษฐกิจนะ
อยู่ใจกลางเมืองอุดรธานีที่ผ่านมาจะพบแต่งูที่ไม่มีพิษ
จะเจองูมีพิษครั้งแรกนี่แหละฮะจึงคิดว่าเจ้างูเห่าตัวนี้
มันหนีน้ำท่วมมาก็ฝากเตือนประชาชนให้ระมัดระวังสัตว์มีพิษที่หนีน้ำมา

งูเงี้ยวเขี้ยวขอมันชอบเลื้อยเข้าไปอยู่ในแถวเครื่องยนต์